เขตทวีวัฒนาเนี่ยชาวบ้านเขาบอกว่ามันมีพรบผังเมืองที่กำหนดเอาไว้ว่า
ห้ามมีการประกอบกิจการขนส่ง
แล้วเขาไปเจอว่าเอ๊ะทำไมบริษัทตรงนี้เนี่ยมาตั้งบริษัทขนส่งอยู่ได้
พอไปถามคนที่บริษัทบอกว่าเอาเขตเขาอนุญาตเลยเป็นเรื่องขึ้นมาเลยนะฮะ
นี่เขาให้คุณประกอบกิจการขนส่งหรือเปล่าครับ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมผมผมกำลังร้องเรียนหมด

นี่นี่คุณพยายามทำผิดกฎหมายใช่ไหม พยายามทำผิดกฎหมายกันใช่ไหมล่ะ
คุณไปเรียกตำรวจมาจับผมดิ อ่าคือคลิปนี้ยาวความจริงจะมีที่ผู้หญิงคนนี้เขาบอกว่า
อนุญาตแล้ว ประมาณนั้น
เขาถามว่าเอ๊ะใครอนุญาตให้คุณมาตั้งบริษัทขนส่ง
นี่นะฮะ ผู้หญิงคนนี้ ไม่ต้องห่วง
ที่เขาออกมายืนกับคนถ่ายคลิปเนี่ย เขาบอกได้รับอนุญาตจากเขตแล้ว

ตกลงยังไงนี่ฮะคลิปนี้ถูกโพสต์
ในเพจเฟซบุ๊กแฉขนส่งทวีวัฒนานะฮะ
เป็นการโต้เถียงกันระหว่างผู้ร้องเรียนที่เป็นคนในพื้นที่
กับเจ้าของกิจการขนส่ง ผู้ร้องเรียนบอกว่าเขตทวีวัฒนา
เป็นพื้นที่ห้ามมีการประกอบกิจการขนส่งตามพรบผังเมืองไม่ใช่หรือ
ทางเจ้าของกิจการผู้หญิงคนนี้ก็พยายามบอกว่า
ได้รับการอนุญาตจากสำนักงานเขตทวีวัฒนาแล้ว
แล้วเขาไม่ใช่กิจการไม่ใช่บริษัทขนส่ง เขาเป็นแค่บริษัทส่งพัสดุ

ใครไม่ใครเป็นคน ใครเป็นคนอนุญาตครับ เดี๋ยวผมจะได้ผมจะได้เล่นงานคนนั้นครับ
ทีแรกบอกเขตอนุญาตพอเขาถามว่าใครอนุญาตเขาไม่ได้ตอบ
วันนี้ทีมข่าวของเราก็ลงพื้นที่ไปนะครับคุณผู้ชมครับ
ลงพื้นที่ไปที่จุดที่เขาไปถ่ายคลิปกันเนี่ยนะฮะ
ย่านพุทธมนตรสายสองซอยยี่สิบสี่
พบว่าในซอยเนี่ยมีบริษัทขนส่ง สิบกว่าแห่งนะฮะ ที่เปิดกิจการอยู่นะ
จะมีสองรูปแบบ คือส่งพัสดุกับส่งสินค้า
ยังเปิดให้บริการอยู่ เอาทางฝั่งของชาวบ้านในพื้นที่ก่อนนะ

ตัวคุณจรินกับคนในชุมชน ย่านพุทธมนตรสายสองซอยยี่สิบสี่เนี่ย
ต่อสู้เรื่องบริษัทขนส่งมาเป็นสิบกว่าปี
เพราะพอมาเปิดบริษัทในพื้นที่ชุมชน
ชาวชุมชนก็ต้องเจอกับปัญหารถติด

ก็เขามาจอดรถขึ้นลงสินค้ากัน

จนทางเขตเนี่ยเขามีเรื่องของพรบผังเมือง
เอามาบังคับใช้ว่าห้ามมีบริษัทขนส่ง
เปิดกิจการในพื้นที่เขตทวีวัฒนา
แต่สุดท้ายมันก็ยังมีจนได้
ทุกวันนี้เนี่ย ที่ที่ที่ยังมีอยู่ก็คือยังเป็นรายเก่า
แต่ว่าอาจจะเปลี่ยนเปลี่ยนชื่อกรรมการใหม่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ
แล้วก็เขตก็ทำเป็นไม่รู้ไม่เห็น
คือฟ้องไปแล้วเสียค่าปรับไปแล้ว
ค่าปรับไม่รู้เท่าไหร่ก็ยังเกิดเกิดเอ่อยังยังยังยังดื้ออยู่กันนะฮะ อ่า
เราก็ต้องฟังอีกฝั่งหนึ่งบ้างนะครับ
คุณจิรายุทธ์บุญชูผู้สื่อข่าวของเรา
ไปคุยกับผู้ประกอบการที่เขาไปถ่ายคลิป

บริษัทของเธอเป็นบริษัทที่ซื้อแฟนชายมา

ย้ายมาอยู่ตรงจุดที่เข้ามาถ่ายคลิป
เพราะหมดสัญญากับที่เก่าแต่มันก็อยู่ซอยเดียวกันนั่นแหละ
เธอยืนยันว่าบริษัทของเธอเป็นแค่บริษัทรับส่งพัสดุนะฮะ

ไม่มีรถสิบล้อคันใหญ่ที่แบบโอ้โหมาจอดกีดขวางทางจราจรอะไรอย่างนั้นไม่มี
แล้วเขาก็ขู่บอกว่าแบบมายืนตะโกนด่าตรงตรงรั้วข้างหน้า
รั้วเราก็เตี้ยก็คือปีนเข้ามาได้เลยอะ
ก็มาตะโกนด่ามาพูดนู่นพูดนี่ว่าเออถ้าไม่ไปนะอยากกินลูกตะกัวไหม

เพราะว่ารถเราแทบจะแบบมีแค่ลูกค้าวนเข้าวนออกวนเข้าวนออก
ปกติลูกค้าเราไม่ได้มารอของด้วยมาถึงก็วางไว้
แล้วก็บอกว่าเออเดี๋ยวแจ้งราคาพี่มาทางไลน์นะส่งใบเสร็จมาทางไลน์
แล้วก็โอนกันแทบจะไม่มีใครมาแบบจอดต่อคิวแช่เลยอะ อ่า
แต่ทางฝั่งชาวบ้านเขาบอกว่ามันไม่ได้มีแค่บริษัทเดียวไง
จะวนเข้าวนออกจอดมากจอดน้อยแต่ว่ามันทำให้ชาวชุมชนเขาเนี่ย
มีปัญหาเรื่องการจราจร แล้วทางฝั่งของ คลิปที่ว่าเขาถ่ายต้นทางกันเนี่ย ค่ะ
ทางฝั่งของบริษัทเนี่ยเขาบอกเขตอนุญาต
ชาวบ้านก็เลยงงว่าเอ๊ะก็มีพรบผังเมืองห้ามมีกิจการขนส่ง
แล้วอนุญาตกันได้ยังไง แต่ทางฝั่งนี้เขาบอกเขาไม่ใช่บริษัทขนส่ง นั่นน่ะสิคะ
เขารับส่งพัสดุ ก็ต้องถามทางเขต ค่ะ
ผู้สื่อข่าวของเราก็ไปถามทางสำนักงานเขตทวีวัฒนานะฮะเจ้าของพื้นที่นะฮะ
ก็ได้รับการชี้แจงอย่างนี้ครับว่าตามพรบผังเมืองของเขตทวีวัฒนา
ระบุชัดว่าห้ามมีการตั้งบริษัทขนส่งในพื้นที่นะ
ซึ่งในพื้นที่พุทธมนตรสายสองซอยยี่สิบสี่เนี่ย
ก็ถือว่าเป็นพื้นที่ที่มีการห้ามตั้งบริษัทขนส่งทุกชนิดเหมือนกัน
โดยวัดจากความกว้างของถนน ถ้าน้อยกว่าสามสิบเมตรเนี่ยตั้งไม่ได้
ซอยนี้ที่เขามาถ่ายคลิปที่มีบริษัทขนส่งก็ตั้งไม่ได้ นะฮะ
ทางสำนักงานเขตได้ดำเนินการตามกฎหมายไปหลายบริษัทแล้ว
แล้วหลายบริษัทต้องย้ายออกจากพื้นที่ไปแล้วแต่มันก็ยังมีเล็ดลอดอยู่บ้าง
เดี๋ยวทางสำนักงานเขตจะไปดำเนินการให้ต่อไป อืม

ชาวบ้านก็เลยบอกว่าโอ้โหซอยมันเล็ก
เออไม่รู้ว่าเขตอื่นเขามีหรือเปล่านะพรบผังเมืองอย่างนี้นะ